พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่หน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อหรือเปล่า
คุณผู้ชมรู้จักต้นสบัญงาไหมถ้าเกิดว่าใครเคยไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยนะคะ
ทางขึ้นเนี่ยจะมีต้นสบัญญาต้นสบัญงาต้นใหญ่อยู่นะคะ
ปรากฏว่ามันล้มโค้นลงมาค่ะ คือถ้าเกิดว่าล้มโค้นลงมาเนี่ย ครับ
ตอนนั้นมีฝนมีลมมันไม่แปลกเท่าไหร่แต่ตอนนั้นค่ะ
ลมฝนไม่มีแถมแดดเปรี้ยงเลยนะคะไปดูคลิปกันค่ะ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
มีคนขับนั่งอยู่ด้วยหลังเกิดเหตุชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเข้าไปช่วยคนเจ็บออกมาจากซากรถ
ก่อนที่จะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วในรถมีความเสียหายของเฉพาะรถนะ
ความเสียหายรถเนี่ยมีสองคันก็คือหนึ่งรถสองแถวแดงที่ถูกต้นสบัญงาเนี่ยล้มทับหลังคายุบนะคะ
แล้วอีกคันหนึ่งเป็นรถกระบะถูกต้นไม้ทับลงมาหลังคายุบ
แบบคือสภาพเดิมจำไม่ได้อะค่ะดูนะต้นใหญ่มากอะ
ทีนี้เราไปสอบถามคนขับรถสองแถวแดงคุณประเทืองปัญญาอายุห้าสิบห้าปีเล่าบอกว่า
เมื่อวานนี้ขับรถรับนักท่องเที่ยวขึ้นมาสักการะพระธาตุดอยสุเทพมากันทั้งหมดเนี่ยสิบชีวิต
พอมาถึงนักท่องเที่ยวลงจากรถไปทำบุญหกคนส่วนอีกสี่คนเนี่ยนั่งรออยู่ในรถ
จังหวะนั้นจู่ต้นสบัญงายักษ์ที่ปลูกอยู่ริมข้างทางเนี่ยนะ
มันล้มลงมาหน้าตาเฉยเลยค่ะโดยไม่มีสัญญาณบอกเหตุใดๆเพราะตอนนั้นคุณประเทืองบอกว่าหนึ่ง
ลมก็ไม่ได้พัดแรงสองฝนก็ไม่มี สาม ฝนไม่มีเขาท่าว่าจะตกด้วย
แล้วคุณเห็นไหมแดดจ้าค่ะแดดจ้าท้องฟ้าโปร่งมากแต่ต้นสวรรค์งามมันก็ล้มลงมาตรงที่รถของเขาจอดพอดี
ก็เลยทำให้ผู้โดยสารที่นั่งในรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บสองคนส่วนอีกสองคนเนี่ยปลอดภัยค่ะ นี่ฮะ ไอ้ก็จอดนี่แหละไอ้ก็เดินไปตรงบนน่ะไปหาเจ้าหมูโละไม้โลตั้มมาไอ้ก็บอกงูมันไม่ติดได้อะ แล้วตัวคนเจนี่เปิ้ล
นั่งตั้งไหนครับ อ๋อ อยู่ๆก็ก้นมาเอ๊ะอะ ลมมีก็ นั่งข้างหลังรถอะ อยู่ๆก็ก้นลงมา ลมมันมีสักอย่างอะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราไปพูดคุยกับนัก
เที่ยวที่เขาโดยสารมากับรถสองแถวแดงที่โดนทับ
ท่านนี้ค่ะบอกว่าคือตอนนั้นนั่งอยู่ในรถด้วยกันทั้งหมดสี่คน

จากนั้นไม่กี่วินาทีเท่านั้นแหละค่ะต้นสบัญงาเนี่ยมันก็ล้มลงมาทับรถ
เพราะดีนะคะที่ตัวเขาไม่เป็นอะไรมาก
แต่ว่าน้องที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามได้รับบาดเจ็บ
กิ่งไม้มันมากระแทกหัว
เราถามนักท่องเที่ยวท่านนี้ว่าพี่
ถามจริงตอนที่เกิดเหตุต้นสบัญงามันโค้นลงมา

เขาก็ยืนยันเหมือนกับคุณประเทืองคนขับรถสองแถวแดง
บอกว่าไม่มีลมแล้วก็ไม่มีฝนเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าต้นสบันงาเนี่ยมันมันโค่นล้มมาได้ยังไงอะค่ะ อืม พี่จะนั่งอยู่ในรถสี่คนค่ะคือคนเจ็บนั่งนี่พี่นั่งนี่แล้วก็พี่นี่นั่งนี่แล้วอีกคนนึง

ชนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มองไปเอาต้นไม้ทับหมดแล้วอะแต่น้องคนนี้เขาจะเจ็บ ยังไม่ได้ขึ้นค่ะ ได้ขึ้นบนบนวัดหรือยัง อ๋อกะว่ารอจะขึ้นบนวัดรู้สึกยังไงตกใจไหมฮะ ตกใจค่ะจะเป็นลมออกไปคานคานคานออกไปโอ้ อ๋อแล้วแล้วแล้วเอามา
จากไหนครับเนี่ย จากดอนเมืองค่ะ อันนั้นเป็นมุมของความเชื่อ
ทีนี้มองในมุมโลจิกหรือว่าตักกะทางวิทยาศาสตร์กันหน่อยนะคะ

คุณขจรประเสริฐศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า

จริงแล้วต้นไม้ชนิดนี้เนี่ย
เป็นต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว

ฉะนั้นความที่มันอาจจะยึดกับแผ่นดิน
หรือว่ายึดกับดินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ
และประเด็นที่สองช่วงสองวันที่ผ่านมา

อาจจะทำให้ดินชุ่มน้ำประกอบกับต้นสบัญงา
ต้นนี้มันต้นใหญ่มากลำต้นก็สูง
พอดินอุ้มน้ำเยอะคือชุ่มน้ำดินอุ้มน้ำไม่ไหว
ดินอ่อนด้วยความสูงของต้นสบัญงา
ก็เลยทำให้รับน้ำหนักของต้นไม่ไหว

อันนี้มองในมุมวิทยาศาสตร์นะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เร่งตัดกิ่งไม้ที่โค้นลงมานะคะ

แล้วก็ส่วนลำต้นเนี่ยที่รถทับเนี่ยนะคะที่มาทับรถเนี่ยนะคะ
ต้องนำเคลนมายกซึ่งคาดว่าวันนี้แหละน่าจะเสร็จนะคะ
คืออันนี้ดูไม้มันยังสดอยู่
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไม้เก่าไม้ใหญ่เนี่ย
มันก็มีอีกสมมุติฐานหนึ่งคือปลวกกิน
คือปลวกกินข้างในจนกระทั่งมันยืนต้นไม่ไหวแล้ว

แต่ลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นอย่างที่เขามีการตั้งสมมติฐานไว้